กรณีที่เรือบรรทุกสินค้าไปชนต่อหม้อของสะพาน
แม่น้ำท่าจีนนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คลิปออกมาแบบนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ

จากนั้นไปชนต่อหม้อแล้วร่วงลงมาทั้งสะพาน
เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจรู้ไหมคุณ

ตกใจมากเราขนาดเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์

ครับชาวบ้านนอกจากตกใจแล้วคุณชาวบ้านยังรู้สึกว่าโอ้โหต้องนอนก่อน
หลังจากนี้เส้นทางการคมนาคมของพวกเขา ข้ามไปมาระหว่างชุมชนแล้วก็เป็นเส้นทางหลักนะครับเพราะสะพานนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช่ไหม

สร้างมาปีสี่สองด้วยงบของรัฐส่วนหนึ่ง
และด้วยงบและการประดมทุนของชาวบ้านของวัดของชุมชน
รวมทั้งสิ้นด้วยการใช้งบประมาณ สิบสี่ ล้านกว่า
มันเป็นเรื่องของความร่วมมือของชุมชน
และชาวบ้านใช้สัญจรไปมาด้วยความสะดวกสบายมานานนะครับ
แต่คราวนี้พอมาเกิดเหตุนะฮะโอ้โหชาวบ้านบอกโอ้แล้วจะซ่อมกันกี่เดือนกี่ปี
นะครับท้ายที่สุดแล้วในอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็ทำให้สะพานขาดเสียหายระยะความยาวเกือบร้อยเมตร
เดิมที่สะพานแห่งนี้มีความยาวเกือบสี่ร้อยเมตร
แต่การซ่อมการแซมตอนนี้ต้องดูว่า
ระยะที่เหลือมันใช้ได้หรือเปล่าหรือมันไม่มั่นคงปลอดภัยหรือเปล่า
หรือต้องลื้อทั้งสะพานหรือเปล่า
โดยนายอำเภอนครชัยศรีในอำเภอชาญวิทย์สุภกิจจานุสร

แล้วก็เมื่อวานผมได้โทรสัมภาษณ์โดยตรงกับนายอำเภอด้วยนะ
อำเภอบอกว่าเรือบรรทุกสินค้าดังกล่าวเป็นของบริษัททะเลไทย
ซึ่งบริษัทได้จ้างเหมาบรรทุกถั่วเหลืองจากจังหวัดชนบุรี
เข้ามาที่บริษัทน้ำมันพืชไทย
โดยมีบริษัทเดียวที่มีเรือบรรทุกสินค้าผ่านมาในเส้นทางนี้

พอสะพานมันพังแบบนี้แล้วก็ตัวสะพานมันจมอยู่ใต้น้ำ

เรือสินค้าอื่นจะต้องขับเคลื่อนผ่านหรือต้องปิดเส้นทางจราจรเลย
อำเภอบอกว่าไม่มันมีบริษัทเดียวที่เขาผ่านเส้นทางนี้
โดยบริษัทเองนะครับยืนยันว่าจะรับผิดชอบซ่อมแซมสะพาน
สามารถใช้งานได้ตามปกติซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลา หกถึงแปด เดือน
รวมถึงเรื่องของงบประมาณจะรับผิดชอบทั้งหมด

แต่เวลาเนี่ยนานนะฮะฟังเสียงของนายอำเภอนะครับ
ได้ประสานทางบริษัทประกันแล้วนะครับเข้ามาสำรวจความเสียหาย
โดยจะนำประดาน้ำเนี่ยลงไปสำรวจใต้น้ำว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย
มันได้รับความเสียหายยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการก่อสร้างนะครับ
ดำเนินการในการจัดทำงบประมาณที่จะมาซ่อมแซมปรับปรุงอันนี้
ถ้าเสียหายทั้งหมดก็คงจะต้องสร้างใหม่แต่ถ้าเสียหายแล้วก็ทางวิศวกรเขารับรองมาว่า
สามารถดำเนินการได้ก็จะแก้ไขเฉพาะส่วนที่เสียหายครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของท้องที่จริงนะคุณ
โอ้โหสะพานโครงสร้างใหญ่ขนาดนี้พังถล่มลงไปในน้ำต้องทำไงอีกล่ะ
กู้ขึ้นมานะฮะตรวจสอบต่อหม้อตรวจสอบโครงสร้างทั้งหมดของสะพาน แปดร้อย เมตรเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านอาจจะได้รับผลกระทบไป หกถึงแปด เดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางบริษัทเองนำเรือมาบริการรับส่งแบบนี้
ข้ามแม่น้ำท่าจีนตลอดทั้งวันพร้อมกับนำรถสองคันมาให้บริการรับส่งข้ามฝั่งจนกว่าจะมีการซ่อมสะพานจนแล้วเสร็จนะครับ

ถ้าไม่ข้ามสะพานนี้มันต้องอ้อมแค่ไหน
อำเภอบอกประมาณสักสามกิโลเมตร
แต่ว่าก็ถ้าจะไม่สะดวกจริงก็คือกับเด็กนักเรียน
แล้วก็เกรงอันตรายเรื่องของการขึ้นเรือข้ามฝั่งไปมา
เพราะว่าสะพานนี้ก็ข้ามสองพื้นที่
คือตำบลไทยาวาสกับตำบลขุนแก้ว

โชคดีอย่างหนึ่งตอนที่เกิดเหตุ
ไม่มีรถราสัญจรหรือคนอยู่บนสะพาน

ได้รับความเสียหายเฉพาะตัวสะพาน
ไม่มีทรัพย์สินอื่นของประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้เสียหาย
ตอนนี้ก็ต้อง โยธาลงไปดูทั้งโครงสร้างที่ยังอยู่ข้างบน
กับส่วนที่มันตกลงไปในน้ำแล้ว

แบบโอ้โหต้องรออีกตั้งกี่เดือน
ถ้าสมมุติว่าจะต่อเติมก็กลัวว่ามันจะไม่ไปต่อกับอันเก่าที่เหลืออยู่

หรือจะสร้างสะพานเสริมโอ้โหถ้าแม่น้ำท่าจีน
ตรงนี้ก็ระยะทางยาวเหมือนกัน

เราก็ต้องตามติดเรื่องของความรับผิดชอบของบริษัทกันต่อนะครับ